คราวนี้คุณผู้ชมมาดูความขัดแย้งระหว่างเพื่อนบ้านกันหน่อยค่ะ

อะแล้วทำไมมันถึงเป็นเรื่อง
แต่เป็นเรื่องขณะที่ว่าชักมีดมามาแทงกันค่ะ

ไอ้นั้นเข้าใจ บ้านพี่ไงเข้าใจไหม ไม่มันก็ทางเข้าทางออกไหมอะ แต่บอลเป็นหน้าบ้านพี่ เออ มันก็
หน้าบ้านผมเหมือนกันก่อนผมก็เห็นใจหน่อย
มันผมอยู่สุดเลยโทรเลยมึงวางมีดเลยมึงโทรเลย
มึงเอาตัวตัวกูได้ มึงวางมีดดิมึงตัวตัววางมีด

นี่ค่ะผู้ชายที่นุ่งผ้าขนหนูถือมีดเนี่ยเป็นฝ่ายแทงไปที่เพื่อนบ้านอายุยี่สิบสองปีนะ
ทีนี้ก็เจ็บสิคะแล้วเมื่อกี้ที่ทะเลาะกันได้ยินคำว่าสุ่มไก่ใช่ไหม
นี่แหละประเด็นเรื่องสุ่มไก่ขี้ไก่เรื่องไก่นี่แหละมันกลายเป็นประเด็นค่ะ
เหตุการณ์ปะทะคารมกันฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะคือนายชาคริสอายุ ยี่สิบสอง ปี
แล้วเพื่อนบ้านคนนี้คุณลุงคนนี้ที่นุ่งผ้าขนหนูเนี่ยค่ะ
คือเท่าที่จับใจความได้เขาโวยวายกันเรื่องเกี่ยวกับสุ่มไก่เนี่ยมันไปขวางทางเขาออกบ้าน
แล้วมันก็บานปลายจนทำให้ฝั่งคุณลุงที่นุ่งผ้าขนหนูเนี่ยเอามีดมา
มาแทงนายชาคริสวัยยี่สิบสองปีแทงตรงแขนซ้าย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสามสิบมิถุนาที่ผ่านมานะคะ
แล้วมีตำรวจมาระงับเหตุนะแต่หลังจากที่ผู้บาดเจ็บ
แจ้งความเอา เรื่องฝั่ง ผู้ก่อ เหตุที่ นุ่งผ้า ขนหนูชมพู เนี่ยนะ อยากตายเห รอ นั่งลงดิกูไม่ ลงอะ
จนถึงวันนี้พี่เบิร์ตหกกรกฎายังไม่คืบหน้าเลย
เอาเรื่องราวนี้มาลงมาโพสต์หน่อย
เมื่อวานนักข่าวไปเจอกับฝั่งคนเจ็บนะนายชาคริสวัยยี่สิบสองปี
แล้วก็ไปตรวจสอบพื้นที่บ้านจุดที่มันเป็นปัญหากัน
ดูสิไหนอันนี้เขาโชว์แผลให้ดู สุ่มไก่มันไปบังตรงไหนเนี่ย อันนี้ดูแผลที่โดนแทงนะ
สุ่มไก่โอ้โห ไอ้วัน ที่โดนแทงนี่ก็เลือดอาบมาเหมือนกันเป็นแผลใหญ่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ จุดที่ลงพื้นที่ไปดูเขาก็ชี้ให้ดูตรงนี้นั่นแหละ แล้วตอนที่นัก โอ้ โห ครับ
วันเกิดเหตุอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝั่งคุณลุงที่นุ่งผ้าขนหนูซ่อนมีดเอาไว้นี่ดูสิพาไปสำรวจเลยจุดตรงนี้ที่มันเกิดเรื่องขึ้นนะคะเดี๋ยวลองฟังคุณชาคริตหน่อยนะคะ ผมเข้ามาปุ๊บเจอขี้ไก่มันก็แบบว่าแล้วมันไม่มีทางหลบปีทางมันแคบอยู่แล้วอะแล้วมันเป็นทางโค้งซึ่งยังไงมันก็ต้องเหยียบแล้วมัน
ก็ต้องเปื่อนผมก็แบบ แม่งสกปรกโสโครกอย่างเงี้ยแล้วทำไมไม่ทำความสะอาดวะผมก็บ่นบ่นบ่นบางทีก็บ่นให้เขาได้ยินเพื่อที่เขาจะได้ทำเขานุ่งผ้าขนหนูมาตัวเดียวซ่อนมีดผมไม่เห็นยังไงครับ
พอเบี่ยงไว้ปุ๊บเขาก็จิกมาอย่างนี้
แทงใช่ไหมไม่ใช่แทงลง
ฟึบมาอย่างเงี้ยผมก็แขนรับ
ไม่คอก็หน้าก็อกอะ
เห็นไหมอะคุณผู้ชมคือบ้านแถวนั้นเขาปลูกอยู่ติดติดติดกันน่ะ แคบมากคือมีสุ่มไก่ไปวางเนี่ยอะดอมเอาสุ่มไก่วาง ยังไงอะ เออ แล้วทางเดินก็แคบๆอะเนาะ โอ้โห เออจริงเราก็ ต้องเดินข้าม สุ่มไก่ วางก็ไม่ต้องเดินกันละครับ
ใช่เพราะว่าเวลาเดินทีอังต้องยกสุ่มไก่คือมันพอมันเป็นปัญหาเรื้อรังปัญหาสะสมอะมันก็เลยกลายเป็นอารมณ์ไงเนี่ยเนี่ยเจ้าสุ่มไก่เจ้าปัญหาเนี่ยนะคะ
คืออย่างนี้ไอ้สุ่มไก่ก็ปัญหาหนึ่งพี่ถามหน่อยไก่มันกินแล้วขี้ไหม
ก็ขี้สิ ก็ขี้ตรงนั้นแหละจะให้ไปที่ไหนแล้วจะให้มันเดินไปอีกสามกิโลก็ไม่ใช่ไง นี่แหละแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะฝั่งคู่กรณีเราก็ไปพยายามที่จะคุยกับเขานะ ฝั่ง แล้วมันขี้ตรงไหนอะ เออ ครับ
ของหนูอะเออเนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องเดินละ อ๋อ ตอนแรกพี่น้ำแข็งเกริ่นมาผมก็พยายามนึกอยู่แค่สุ่มไก่มันจะเคลื่อนย้ายยากอะไร เออพื้นที่ก็น่าจะกว้างอ๋อมันไม่กว้างมันมีแค่นี้ เออ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เดินอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยตลอดจะทำยังไงอะ อ๋อ
เราไปที่บ้านฝั่งคู่กรณีนะคะไม่เจอตัวคู่กรณีนะแต่ทีมข่าวโทรหาทางเมียของคุณลุงได้
แล้วก็ยืนยันว่าอันนี้ฝั่งฝั่งบ้านเขายืนยันนะโอ๊ยสุ่มไก่ขี้ไก่ไม่เคยไปสร้างความสกปรก
ไม่เคยไปกีดขวางหน้าบ้านเลยก็วันที่เกิดเหตุวันนั้นน่ะฝั่งโน่นอะฝั่งชาคริส
เขาพูดจาไม่ดีแล้วก็ตรงเข้ามาจะทำร้ายลุงแกก็เลยเอามีดมามาป้องกันตัวก็แค่นั้นแหละ

พุ่งเข้ามาจะถึงตัวแฟนอะ แล้วแฟนอายุเยอะแล้วจะหกสิบแล้ว ครับ
หนูเข้าใจมั้ยคำว่าจะหกสิบแล้วเขาต้องป้องกันตัวเขา ต้องระวังอยู่แล้วครับครับ
เราพร้อมที่จะรับผิดชอบค่าทำแผลค่าอะไรก็ตาม
แต่ว่าถ้าเรียกเรียกเกินเหตุผลถ้าเรียกแบบเอารวยไม่มีปัญญาหรอก
ค่ะถ้าอย่างนั้นก็ต้องฟ้อง ร้องเอา อืม
โอ้ยนี่แหละค่ะให้คุณผู้ชม

ระหว่างสัมภาษณ์เนี่ยข้างหลังใครที่เดินเนี่ยที่เดิน
ป้าโบ้คือเสียงที่คุณผู้ชมเพิ่งฟังเมื่อกี้

เมียของลุงที่แทงอะใช่ มันเป็นจังหวะโบ๊ะบะใช่ไหม
ที่คือสัมภาษณ์อยู่แล้วก็เดินมาพอดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาอยู่กันแค่นั้นบ้านเขาก็อยู่ติดกัน
พยายามนึกอยู่หรือลุงบอกเธอเธอออกไปดูหน่อยดิ ไม่
ไม่หรอก สัมภาษณ์น้องชาคริสฝั่งคนเจ็บเขา แล้วก็เดินโฉบ พูดอะไรมันพูดอะไรไปดูดิ โฉบไปทีนึง
แต่ไม่เจอลุงนะก็เลยโทรหาป้าโบ้เมื่อกี้ก็เลยได้ฟังเสียงป้าโบ้ค่ะ
เข้าใจไหมป้าโบ้เขาบอกแล้วถ้าเรียกแบบเอารวยไม่มีปัญญาหรอก
อย่างนั้นก็ต้องฟ้องร้องเอาแบบที่คุณผู้ชมได้ยินนั่นแหละ
ทีนี้ถามตำรวจสนดุสิตหน่อยค่ะ
บอกว่าตอนนี้รอผลตรวจร่างกายจากทางคุณหมอก่อนของทางฝั่งนายชาคริส
จะได้เรียกฝั่งลุงเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ยืนยันค่ะ
ตำรวจบอกว่าทำคดีนี้ตามขั้นตอนเกิดเหตุวันที่ สามสิบ มิถุนาใช่ไหม
ไม่ได้ล่าช้าให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
ชอบประโยคถ้าเรียกแบบเอารวยนะ เออ นะครับใช่ เออ

แต่ผมเชื่อนะ เรื่องการละเมิดกันเนี่ยเป็นการละเมิดเนี่ย ต้องจ่ายตังค์ ค่ะ
จ่ายตังค์แล้วจะไม่ทำอีก จ่ายตังค์แล้วจะกลัว ค่ะ